โอ้โหต้องนึกออกมันคือการแข่งขัน
วิ่งควายนั่นเองครับใช่ ยิ่งใหญ่ขนาดไหนไปติดตามครับ วิ่งควายชลบุ รี เออ เทคโนโลยีเยอะมากเลย มีกล้องเครน
มีโดรนมีอะไรเยอะไม่ต้องต่อตัวขึ้นไป

คุณชนะ ผมไม่เย็นแต่เจ้าควายตัวนั้นน่ะเย็นโอ้โหไม่เกี่ยวอะไรกับผมน้องใบตอง

เขาบอกว่าคึกคักมากงานนี้นะครับแข่งวิ่งควายนี่แหละเป็นงานประจำปีของเขา
เขาจัดขึ้นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านบึงขยายอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
นี่วิ่งกันโอ้โหน้ำกระจุยน้ำกระจายคนวิ่งตามก็ต้องวิ่งตามให้ทันนะ
คืออันนี้คือควายลากคนหรือว่าคนวิ่งควายคะ?

แล้วต้องใช้แรงม้านะ ไม่ใช่ไม่ใช่แรงม้าใช้แรงควายนี่แหละครับโอ้โห
เขาบอกว่าเนี่ยครับควายทั้งหมดห้าคู่วิ่งออกสตาร์ทกัน
โอ้โหดุเดือดโครนกระจุยกระจายส่วนพี่เลี้ยงก็ไล่
ชนิดที่ว่าแทบจะไม่ทันเลยทีเดียวก็สำหรับปีนี้นะครับ
จัดการแข่งขันในหลายประเภทนะครับเดี๋ยวผมไล่เลี่ยงให้ฟังละกัน
และแน่นอนต้องมี จิ๋วใหญ่เหรอ?

และแน่นอนต้องมีรุ่นใหญ่เบิ้มเลยทีเดียว
โอ้เห็นแบบนี้แล้วน้องใบตองกับผมเนี่ยอยากจะไปวิ่งด้วยเหลือเกิน
ใช่คุณนำหน้าไหมฉันวิ่งตามหลังแบบนี้ดีไหมค
ว่าแล้วคุณต้องให้ผมคุณต้องให้ผมวิ่งนำหน้าแน่
วิ่งไม่ทันคุณหรอกคุณต้องอยู่ข้างหน้า

ไม่เป็นไรดิฉันไม่ชอบวิ่งคู่คุณ การ
ขันประเพณีวิ่งควายคลาดนาเนี่ยนะครับ

ก็มีนายพิเนธเลิศเข็มทัศน์นายอำเภอบ้านบึงเป็นประธานในการเปิด
แล้วก็มีนายสมศักดิ์สวัสดีมงคลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองกิว
เป็นผู้กล่าวรายงานโอ้ในงานนี้ก็มากันเพียบ
ประชาชนก็มาดูกันคึกคักเลยทีเดียวก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีนะครับ
ที่แสดงให้เห็นถึงเรื่องราวของการใช้แรงงานจากควายและส่งเสริม
เลี้ยงควายกันมากขึ้นตลอดจนส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมของตำบลคลองกิว
จังหวัดชนบุรีให้เป็นที่รู้จักซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วล่ะ
สำหรับการแข่งขันประเพณีวิ่งควายถ้าพูดว่าเรื่องแข่งขันวิ่งควายแล้วก็

ถูกต้องแล้วก็อยากให้คนไทยนึกถึงความสำคัญของควาย
เพราะว่าเมื่อก่อนควายช่วยในเรื่องของการเกษตรกรรมของชาวนานมากเลย

ปัจจุบันนี้เราอาจจะหลงลืมกันไปบ้างแล้ว
เราอาจจะไปสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีที่มันทันสมัยมากขึ้น
แต่ว่าควายมีความสำคัญกับวิถีชีวิตของประชาชนคนไทยมากจริงนะคะ
คุณชนะเนี่ยคลุกคลีกับควายมาก

มีเขาขาดเขาไม่ได้
เพราะควายรักเขามาก
ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีดีที่ร่วมกันอนุรักษ์สืบสารกันเอาไว้นะคะ